เรื่องของโควิดสิบเก้าที่เราต้องช่วยกันร่วมมือร่วมใจกันต่อไปเนี่ย
สบคก็ย้ำอยู่ตลอดนะฮะต้องไม่ประมาทกาดอย่าตก
ว่าตัวเลขในระยะหลังจะเป็นแค่ตัวเลขตัวเดียว
ไม่เกินสิบคนแต่มันมีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ
การพิจารณาผ่อนปลนในเฟสที่สามในระยะต่อไป
ว่าเออเราจะคลายกันได้หรือว่าจะต้องไปเพิ่มเติมตรงไหน
อะไรยังไงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาติดตามเรื่องของโควิดสิบเก้ากันเลยนะครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า มาม่าอร่อย วันนี้ที่ประชุมสบคนะครับได้แถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าในไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการแถลงวันนี้นะครับพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดสามรายด้วยกันนะฮะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นผู้ช่วยโฆษกสบคนะฮะแพทย์หญิงพันประพายงตระกูล
เป็นผู้แถลงนี่ครับยอดผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มใหม่นะครับสามราย
โดยเป็นการติดเชื้อในสถานที่ชุมชนอย่างเช่นตลาดนัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งราย
ซึ่งคนนี้เป็นชายชาวอิตาลีอายุสี่สิบเก้าปีนะครับอาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
เข้ารับการตรวจหาเชื้อเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคมตอนนั้นไม่มีอาการป่วยนะฮะ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับอีกสองรายเป็นผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศ
แล้วอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐเป็นผู้ชายไทยอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นนักศึกษาเพิ่งเดินทางกลับมาจากอียิปต์เมื่อแปดพฤษภาคม
แล้วเข้าพักในที่เก็บตัวของรัฐที่จังหวัดชนบุรี
พฤษภาคมมีอาการไข้ไอท้องเสียเข้ารับการตรวจหาเชื้อแต่ไม่พบเชื้อจากนั้นได้ตรวจหาซ้ำครั้งที่สองนะครับแล้วก็พบเชื้อเมื่อยี่สิบพฤษภาคม
อีกคนนึงเป็นผู้หญิงนะครับเป็นหญิงไทย
เดินทางกลับมาจากอินเดียเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม
แล้วก็ต้องเข้ากักตัวในสถานที่ของรัฐที่จังหวัดชลบุรี จากนั้นผู้หญิงคนนี้มีอาการไข้ไอปวดศีรษะคลื่นไส้จมูกไม่ได้กลิ่น แล้วก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อและพบเชื้อเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม วันนี้ไม่
รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับขณะเดียวกันมีผู้รักษาหายกลับบ้านได้อีกหกรายนะครับ
มีอยู่ที่ทั้งหมด สามพันสี่สิบ ราย รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยสิบเก้า ราย
เสียชีวิตไปห้าสิบหกศพนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ยังมีผู้รักษาตัวในโรงพยาบาลอีกหกสิบแปดรายด้วยกัน
เพื่อให้เราสามารถก้าวเข้าสู่การมีมาตรการการผ่อนคลายในระยะที่ สาม และ สี่ ต่อไปได้ค่ะ
ก็อย่างที่วันนี้คุณหมอบุ๋มนะฮะหรือว่าสบคบอกแล้วก็เน้นย้ำตลอด
ไม่ประมาทกาศอย่าตกนะเพราะว่ามันมีความสำคัญทั้งนั้นเรื่องตัวเลขนะครับ
สาธารณสุขก็ประเมินเอาไว้ว่าถ้าเกิดเราผ่อนคลายระยะต่างนะจนถึงระยะที่สามเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะมีตัวเลขเกินหลักยี่สิบ ไม่อย่างนั้นเนี่ยระบบสาธารณสุขของไทยจะคุมลำบาก
ค่ะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะในส่วนภาคประชาชนของพวกเราทุกคนนะคะ คุณผู้ชมครับ